เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันล้มสามคัน
ทำให้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีที่กำลังขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวสอบ
ศีรษะฟาดพื้นถนนเสียชีวิตคาที่ส่วนลูกสาวได้รับบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพพยายามพูดคุยกับนางสาวอมลวันมีศรีสวัสดิ์อายุ สิบเก้า ปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีที่ยืนร้องไห้มองศพนางสาวดาวมีศรีสวัสดิ์
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีผู้เป็นแม่ ที่นอนเสียชีวิตอยู่กลางซอยจินตคาม ถนนทหารอำเภอเมืองอุดรธานี
หลังประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกัน สาม คัน แล้วล้มศีรษะฟาดพื้นถนนเสียชีวิต
สภาพศพกระโหลกศีรษะแตกคอหัก ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อพาลูกสาวไปสอบที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
แต่เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ชะลอเพื่อเลี้ยวเข้าซอยแล้วเสียหลักล้ม
ถลายไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันที่ขี่สวนมาส่วนลูกสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถหกล้อ
บรรทุกฟางข้าวมาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่กลางถนนในหมู่บ้านหนองผักแว่นตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัฐ
โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ แต่พบว่ารถบรรทุกหกล้อและฟางข้าวถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
โชคดีที่คนขับกระโดดหนีตายลงจากรถ เอาชีวิตรอดมาได้หวุดหวิด ซึ่งจากการสอบปากคำทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุมีไฟลุกไหม้มาจากท้ายรถบรรทุก ชาวบ้านจึงตะโกนให้คนขับจอดรถ แล้วไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
คาดว่าเกิดประกายไฟจากท่อไอเสียปลิวไปติดที่ฟางข้าวจึงเกิดไฟไหม้ขึ้น
ปิดท้ายที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านเรือนประชาชน
แล้วพลิกตะแคงในหมู่บ้านท่ามะนาวตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลย
ทำให้รถพังยับเยินล้อหน้าขวาหลุด ส่วนคนขับอายุ ยี่สิบเก้า ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นางรจนาราชโยธาวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุอาศัยอยู่ภายในบ้านได้ยินเสียงรถชนกำแพงบ้านเสียงดังสนั่น
ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งหนีออกจากบ้านก่อนที่รถกระบะจะเสียหลักพลิกตะแคง
ตำรวจสพเมืองเลยนำตัวคนขับไปสอบปากคำที่โรงพัก
และดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาขับรถประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย